เรื่องนี้ที่จะให้ดูเมื่อวานจริงพี่เบิร์ตก็เล่าให้ฟังไปแล้วแหละ
เรื่องของน้องเบียร์เด็กชายวัยเก้าขวบที่เดินเท้าเปล่ากลับบ้าน

คุณผู้ชมเชื่อไหมพอเล่าข่าวไปปั๊บเนี่ย
ทานน้ำใจหลั่งไหลมาเงินเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ย
มาช่วยเหลือน้องเบียร์วัยเก้าขวบคนนี้ค่ะ

เพราะว่าพอตำรวจเขาไปเจอตัวเขาพาไปที่บ้าน

ไม่มีใครอยู่ พ่อแม่เลิกกันมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด เจอแค่เสื่ออ่าที

น้องเบียร์เนี่ยสรุปคือมาที่วัด พุทโธสัทธารามนะ
ที่ชัยวานของอุดรถามว่าทำไมไปวัดนี้
วัดนี้มีหลวงปู่ก็คือปู่ของน้องเบียร์นี่แหละค่ะ

หลวงปู่สมภารเดชธรรมโมวัยเจ็ดสิบสามปีนี่
น้องเบียร์อยู่กับหลวงปู่นั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้

ก็มีทั้งนายอำเภอชัยวานผู้อำกับสพ.
แล้วผู้กับผู้กำกับสภ.ชัยวานรวมถึงพม.ของจังหวัดเนี่ยเอาเงินมาให้เอาเสื้อผ้าที่มีคนบริจาคมาส่งมาทางเพจของสภ.เนี่ยเอามาให้กับน้องถึงวัดเลยนะแล้วน้องเบียร์
บอกด้วยบอกว่าที่ผมเดินกลับบ้านวันนั้นนะผมอยากไปเล่นกับเพื่อนแล้วพอเจอพี่ตำรวจพี่ตำรวจก็ให้เงินพาผมไปส่งบ้านแต่ว่าผมก็บอกพี่ตำรวจไปนะว่าไม่อยากอยู่กับพ่อพ่อชอบทำร้าย ตัวผมเนี่ยอยากไปเรียนหนังสือแต่เหมือนกับพ่อจะไม่ให้ไปจะให้ดูแลน้องๆไง ความฝันของน้องเบียร์เขาบอกว่าผมอยากเรียนสูงๆอยากเป็นนักฟุตบอลแล้วคิดดูสอืม อ๋อิเวลาจะไปเรียน
เบียร์ลูกมีคนส่งของมาให้เบียร์เยอะเลยเนี่ยเบียร์อยากได้อะไรอีกไหมบอกจริงเบียร์ไม่อยากได้อะไรเลยครับถ้าเกิดอยากได้อะไรอะเบียร์ก็อยากหาเงินซื้อเอง
ตอนนี้นะ ตัดสินใจแล้วจะอยู่กับหลวงปู่

บอกว่าคือยังไงก็ไม่ให้กลับไปอยู่กับพ่อแล้ว
ซึ่งจริงพ่อเนี่ยก็คือลูกชายแท้ของหลวงปู่

นะ พ่อเนี่ยชื่อว่าแชมป์

เมื่อวานเมื่อวานน้องบอกว่าพ่อชื่อแชมป์
ไปได้เมียใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีลูกอีกสองคน

อย่างหนึ่งนะที่หลวงปู่บอกว่าอยากเลี้ยงดูน้องเบียร์เอง
เพราะว่าหลวงปู่เขาเชื่อว่าหลานเบียร์เนี่ยเป็นเป็นพ่อแท้ๆของเขาที่กลับชาติมาเกิด

เหมือนกับว่าพอหลานเบียร์เกิดออกมา
กลายเป็นว่าหลานเบียจำญาติฝั่งของคุณพ่อได้
โดยที่ไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้ก็เลยเป็นความเชื่อ
แล้วก็หลังจากนี้จะเลี้ยงดูให้ดีที่สุดด้วยนะคะ
พมเองเนี่ยก็จะหาแนวทางช่วยเหลือทางน้องเบียร์ต่อไปด้วยนะคะ